ขยับต่อไปที่จังหวัดตราดครับคุณผู้ชมครับ
ขายยาเสพติดขายใหญ่ในพื้นที่เลย
กินพื้นที่ทั้งจังหวัดตราดแล้วก็จันทบุรี

เห็นตำรวจขวางตามประกบชนเลยฮะ

เดี๋ยวลองดูนะครับจะมีสภาพรถที่หน้าเนี่ยปักทิ่มลงไป
ที่บริเวณริมทางนะฮะรถตำรวจก็เสียหายค่ะ
ในขณะที่รถของผู้ก่อเหตุนี่ฮะกระบะคันสีเทา
ขอดูภาพกระบะคันสีเทาที่หน้าทิ่มลงไปหน่อยภาพล่าสุดคันนี้ครับ
ตำรวจสภเมืองตราดตรวจสอบว่ากระบะคันนี้
เป็นของผู้ต้องหาเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
เขาหนีนะฮะจนเสียหลักตกริมถนน คือเหมือนรถไปต่อไม่ได้
แต่คนเนี่ยเปิดประตูแล้ววิ่งหลบหนีไป โอ้โ ห ทิ้งรถแล้วหนีไปเลยค รับ
ถนนสายท่าประดู่ฉางเกลือครับห่างจากสำนักงานแขวงทางหลวงตราด
ประมาณ สาม กิโลเมตรนี่นะฮะตรวจสอบข้างในก็พบไอซ์ประมาณสัก
แดดด้านหน้าคนขับที่มันขยับขึ้นขยับลงได้
ทิ้งรถแล้ววิ่งแจ้นหนีไปเลยในป่าครับรถของตำรวจเอง
เสียหายอีกสองคันเป็นกระบะเหมือนกัน
ก็คือคันนี้หนึ่งในคันที่เสียหายถูกชนฮะ
อ้ำนี่โอ้โหใจกล้าบ้าบินมากนะ
ชนตำรวจชนรถแล้วก็ขับหลบไปแล้วก็หนีต่ออีกนะฮะ
ในอ้ำเป็นเอเย่นยาเสพติดครับในพื้นที่เขาสมิง
พฤติกรรมคือขายยาบ้ายาเสพติดทั้งในจังหวัดตราดและจันทบุรี
ชอบเปิดห้องเช่าจัดปาร์ตี้มั่วยานะครับในพื้นที่รอยต่อสองจังหวัดนั่นแหละ
เจ้าหน้าที่ก็เลยวางแผนล่อซื้อหลังจากนั้นเนี่ย
พอในอ้ำเขารู้ตัวคือพื้นเพในอ้ำเป็นคนที่ค่อนข้างจะ
ระมัดระวังตัวอยู่แล้ว แล้วพอรู้ว่าอ้าว เจ้าหน้าที่กำลังจะมาจับเขา ค่ะ
เขาชนดะเลยครับ แล้วก็หนีต่อเลยครับไม่ยอมให้จับง่ายๆนะฮะ โอ้โฮ
ตอนนี้อยู่กำลังอยู่ในช่วงของการเร่งล่าตัวของในอ้ำนะครับ
เพื่อจะจับกลุ่มมาดำเนินคดีต่อไปเดี๋ยวมีความคืบหน้า
มีความชัดเจนทางคดีจะรายงานให้ทราบอีกครั้ง
ตำรวจสภ.เมืองตราดเตรียมรวบรวมหลักฐานขอศาลออกหมายจับแล้ว

หวังว่าจะตามล่าตัวนายอ้ำมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ